อุบลราชธานีค่ะมีเหตุฆาตกรรมสยองลูกชายคนนึงค่ะ
จอบกับท่อนไม้เนี่ยตีพ่อแม่ตัวเองเสียชีวิตที่ไร่มัน
จากนั้นเอาศพพ่อกับแม่ยัดใส่เตาเผากะจะเผาทิ้งไปเลยนะคะ
แต่สุดท้ายไม่มีเชื้อเพลิงก็เลยเอาศพพ่อแม่คาไว้ในเตาเผาแบบนั้น
ตัวเองก็หนีไปอะไรทำให้ลูกชายคนนี้
ก่อเหตุได้ขนาดนี้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
อยู่ตรงนี้ เจ็บเขาเจ็บ เออ เจ็บยังมึง เอากระเป๋า เจ็บยังตีเขา ตีวะดีป่ะ ฮะ โอเค
ไหม อ่าโอเคโอเค บ่มีครับ
มึงอย่าตุกติกที่ละมึงอย่าดิ้นที่ละ อย่าดิ้นดิ้นเจ็บเลยมึง นั่งลงนั่งลงที่ละ โอเค นั่งลง ลงดิ นั่งลงดิ

แต่เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงจึงขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
กบดานที่บ้านญาติในพื้นที่บ้านภูเวียง

ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
โดยเจ้าหน้าที่พยายามสอบถามแต่เจ้าตัวให้การวกวนไม่รู้เรื่อง
จากการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายพบปัสสาวะเป็นสีม่วง

มีสติรู้เรื่องหมดรู้เรื่องหมด

ปฏิกิริยาว่าจะกลัว
หรือว่าไม่มีจิตสำนึกเลย
เขาเป็นมนุษย์ถามว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำไม

มันทำให้กูอะไรอย่างนี้แต่มันไม่ชัดเจน
แล้วก็ให้ยอมให้จับแต่โดยดี

ฝ่ายป้องกันกับฝ่ายตำรวจวิ่งเข้าไปเขาบอกว่า

บอกให้หมอบมันก็หมอบหมอบให้นั่งมันก็นั่ง
เหตุสลดเกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวานนี้
หลังตำรวจภูทรโพไซได้รับแจ้งเหตุจึงเข้าตรวจสอบ
พร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในเตาเผาถ่าน
ข้างกระท่อมที่มีแปลงมันสำปะหลัง
โดยศพนางอุไรอิทธิอายุ ห้าสิบสาม ปี
มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะ ห้าถึงหก เซนติเมตร
มีบาดแผลฟกช้ำและถลอกตามร่างกาย
ขณะที่ศพนายวิไลอิทธิอายุห้าสิบเจ็ดปี
มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร
และแขนขวาผิดรูปมีบาดแผลฟกช้ำและถลอกตามร่างกาย
เตาเผาถ่านขนาดความลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
เป็นจุดที่นายอเนกลูกชายของผู้เสียชีวิต
ลากร่างของบุพการียัดเข้าไปในเตา
ก่อนจะใช้ไม้ฟืนทับร่างเพื่อหวังเผาอำพรางศพค่ะ
ก่อนเกิดเหตุสลดได้รับคำยืนยันจากนายสุดใจพวงภากาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ว่านายอเนกเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายพ่อมาก่อนหน้าวันเกิดเหตุหนึ่งวัน

เพราะเก่งว่าจะกลับมาทำร้ายคนอื่นในครอบครัว
เนื่องจากในหมู่บ้านไม่เคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาก่อน
มองว่าหากครอบครัวใดที่มีปัญหาคนป่วยจากการเสพยา
ต้องหาทางนำไปบำบัดให้หายขาด
หลังชนะสูตรพลิกศพเจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสอง

จากลูกสาวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
มีนาคมที่ผ่านมาพี่ชายได้ทะเลาะกับพ่อ
และพยายามจะทำร้ายพ่อมาแล้วครั้งหนึ่ง
พร้อมกับพูดข่มขู่ว่าจะฆ่าพ่อและแม่
วันนั้นผู้เป็นแม่ต้องบอกให้เธอกับสามี
พร้อมกับลูกชายหนึ่งขวบเศษออกไปอยู่บ้านด้านนอก
ซึ่งแม่พูดเป็นลางว่าแม่จะอยู่จะตายกับลูกชาย
กระทั่งช่วงบ่ายวันนี้สามีของเธอโทรมาแจ้งข่าวร้าย

คิดว่าแม่รักน้องสาวไม่รักพี่ชาย
อีกทั้งคิดว่าแม่กิดกันไม่ให้ภรรยาอยู่กับพี่ชาย
ทั้งที่พี่ชายชอบตบตีภรรยาจนเขาอยู่ไม่ได้
หลังจากนี้คงต้องปล่อยให้พี่ชายถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่นำตัวนายอเนกออกมาสอบปากคำ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากเจ้าตัวยังมีอาการเหมือลอย
ยังต้องรอให้อาการปกติก่อน
ก่อนส่งตัวฝากค้างต่อสารในวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีจนถึงแก่ความตาย วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ รวิการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน